มาดูกันต่อนะคะกับคนนี้เลยนะคะ
คู่นี้เขาก็เพิ่งเปิดแต่ก็มาแรงแซงทุกโค้งเหมือนกันนะคะ
สำหรับเต๋อฉันทวิทย์แล้วก็ใหม่ดาวิกายิ่ง
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดน้องใหม่ก็อวยพรกันไปหวานแหววนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนซีคนสนิทอย่างคุณจอยริลานีที่สนิทกับคุณเต๋อมากเลย
เขาจะมองว่ามุมมองความรักของพี่เต๋อเนี่ยเป็นยังไง
วยพรอะไรเพื่อนมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

น่ารักอะ

เราก็แอบรอรอรูปคู่เขา
อารมณ์แบบว่าเอออารมณ์เหมือนแบบคือเรามีความรู้สึกว่า
ก็แคปไปแซวในกลุ่มเยอะมาก

ตอบมาแค่ว่าจอยแล้วก็จุดแค่นี้ค่ะ

เราก็รู้สึกกับแฮปปี้ด้วยค่ะ อะไรนะ

ค่ะคือแซวกันหนักมาก
จะไปฉีกทุเรียนที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนบ่ายโมง
แล้วก็ความสนิทกับพี่เต๋อชันทวิทย์นะคะ
ส่วนจอยฝากมาบอกว่ายังโสดเหมือนเดิมนะจ๊ะ

อยากเห็นคุณจอยมีความสุขแบบพี่เต๋อบ้างนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีหวานใจเมื่อไหร่เนี่ยเปิดตัวให้เรารู้ด้วยแล้วกันนะคะ